คำแรกวันนี้ไปดูเรื่องที่ชาวบ้านที่ร้อยเอ็ดไม่พอใจเลยคุณผู้ชม
พระพุทธศาสนามัวหมองไปหมด
พระสงฆ์นะครับนะฮะแต่งกายเอาวิกผมผู้หญิงไปใส่
เอาชุดเหมือนชุดผู้หญิงไปใส่แบบนี้
มีบางรูปยังห่มจีวอนอยู่แต่ใส่วิกผมยาวหน้าม้าเนี่ย
คำถามคือมันเหมาะสมหรือเปล่า

ชาวบ้านถามว่าจะให้ฉันกราบไหว้พระพฤติกรรมแบบนี้จริงหรือ
กลายเป็นคลิปนี้ถ่ายกันอย่างสนุกสนานออกมาเลย
ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้อะนักข่าวดูกันหน่อยเถอะ
ทนไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมของพระกลุ่มนี้ที่ปฏิบัติตัวไม่เหมาะสม
ในคลิปเนี่ยมีพระสงฆ์สองรูปนำเสื้อผ้าผู้หญิงไปใส่
เอาวิกผมยาวไปใส่แบบนี้ฮะเอาจีวอนออกนะ
แล้วใส่เสื้อผ้าผู้หญิงนะฮะแล้วก็เนี่ยครับ
ยังมีบางภาพเนี่ยยังมีจีวอนอยู่
อันนี้คือในกุฏิคาดว่าเป็นกุฏิแหละ
เพราะว่าข้างหลังเนี่ยก็เห็นจีวอนกองอยู่ด้วยนะฮะ
แล้วมีภาพนิ่งด้วยนะอีกภาพหนึ่งนี่ฮะ
คุณผู้ชมดูเอาละกันครับนะฮะหนึ่งในพระกลุ่มนี้
นะฮะนี่แต่งกายแบบนี้มีบางรูป
ดื่มเครื่องดื่มที่ไม่ควรจะดื่มด้วย
นะฮะชาวบ้านบอกว่าพระรูปนี้อยู่ในวัดดัง
ในพื้นที่ตำบลกลางอำเภอเสรภูมิจังหวัด
ร้อยเอ็ดนี่พระรูปนี้เห็นไหมเขาดื่มอะไรอยู่นะครับ
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบหน่อยจริงหรือไม่จริง
แบบนี้ผิดวินัยสงฆ์หรือเปล่า
ชาวบ้านเขาเสื่อมศรัทธาเหลือเกินเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
นักข่าวเราเดินทางไปที่วัดนี้แหละนะฮะตามที่ได้ข้อมูลมา
มีโรงเรียนปริยัติด้วยนะฮะเปิดสอนพระเปิดสอนเนร
ระดับชั้นมหนึ่งถึงมสามด้วยเนี่ยครับ
ทีมข่าวไปถามท่านเจ้าอาวาสก็ยอมรับแหละครับ
พระพิสุกหนึ่งรูปอายุยี่สิบสามปี
สามเณรสองรูปอายุสิบห้ากับสิบหกปี
ในคลิปนั่นแหละครับนะฮะก็ได้มาพบอัตมาแล้ว
พร้อมยอมรับว่าคลิปที่ปรากฏนั้นเป็นข่าวจริง

ก็เลยขอลาศิกขาไปเพื่อพ้นจากชายพระเหลืองเป็นที่เรียบร้อย
ท่านเจ้าอาวาสเองก็เล่าต่อนะฮะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย

แล้วก็ไปเรียนต่อมสี่ที่โรงเรียนปริยัติแห่งหนึ่ง
ก็ได้มีการประพฤติปฏิบัติตัวตามกิจของสงฆ์อย่างเคร่งครัดดี

ก็มีสามเณรสองรูปไปขอพักในกุฏิเดียวกัน
กับพระที่อายุยี่สิบสามปี
โดยจะออกไปเรียนม สี่ ที่โรงเรียนปริยัติแห่งหนึ่ง
โดยปกติแล้วพระและเนรทั้งสามรูปจะช่วยกัน
ทำงานวัดประดับผ้าตกแต่งตามงานสำคัญสำคัญ

แต่เรื่องส่วนตัวเนี่ยเจ้าอาวาสท่านก็ไม่ทราบ

ถือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลไม่เข้าไปก้าวไก่

เดี๋ยวจะเรียกลูกศิษย์ที่อยู่ในโรงเรียนประยัติมาอบรมให้ทุกคนเลย

ตามระเบียบวินัยของสงฆ์อย่างเคร่งครัดต่อไปถ้าไม่พร้อมจะอยู่แบบนี้ก็ต้องสึกไปนะครับ